ร้องข้ามรุ่นเสาร์นี้กับรอบออดิชั่น

จะเลือกเพลงใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้

ไม่แน่คุณได้รถกลับบ้านด้วยซ้ำ
คุณปู่คุณย่านะครับ มาเจอผมได้เลยนะครับ

ห้ามพลาด หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ